มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กาลสินเหมือนกันนะครับคราวนี้ก็ภรรยาก็ยิงสามีจนบาดเจ็บสาหัส
แต่ภรรยาบอกว่าปืนลั่นนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นกับ ดรหนุ่มวัยสี่สิบห้าปีนะครับ
ชื่อว่าดรรัฐศาสตร์พาณิชพงพัฒน์นะครับคุณผู้ชมครับ
ก็เป็นเหตุสลดใจที่เกิดขึ้นในบ้านพักส่วนตัวอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลสมเด็จจังหวัดกาลสินนะครับ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับหลังจากได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงบาดเจ็บสาหัส
ชั้นสองของบ้านเนี่ย คนเจ็บนอนฟุบอยู่บนพื้นหน้าตู้เสื้อผ้ามีเลือดกลบเต็มใบหน้าเลยนะครับ
ก็คือดรรัฐพงศ์ ดรรัฐศาสตร์พาณิชพงศ์พักอายุสี่สิบห้าปีเป็นเจ้าของบ้านด้วย
ภรรยาชื่อนางมะยุราพาณิชพงพักอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
ก็ยืนตัวสั่นอยู่ข้างด้วยอาการตกใจ
แล้วก็มีปืนขนาดเก้ามมยี่ห้อกล็อกตกอยู่

เจ้าหน้าที่รีบนำตัวผู้เจ็บส่งโรงพยาบาลประจำอำเภอนะครับ
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่า นางมะยุราที่เป็นภรรยา
เป็นผู้ไปแจ้งเหตุกับกู้ภัยให้รีบมาช่วยเหลือสามีที่ถูกยิง
หลังเกิดเหตุทะเลาะกันแล้วนำปืนออกมา
แล้วก็มีการยิงใส่กันแต่ภรรยาบอกว่าปืนลั่น
จากการตรวจสอบพบว่ากระสุนเจาะเข้าที่ขมับขวาหนึ่งนัด
ทะลุใต้คางขวาทำให้อาการของดรรัฐศาสตร์นั้นอาการสาหัสนะครับ
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งต่อไปยังโรงพยาบาลกาลสินแล้วก็ต่อไปยังโรงพยาบาลขอนแก่น
พันธุ์ตำรวจเอกทวีศักดิ์รักษาสินภูมิกับการสพสมเด็จ
บอกว่าจากคำให้การของนางมะยุราภรรยาของผู้บาดเจ็บ
ทำให้ทราบว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มขึ้นตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้คือสิบสามกันยายนนะครับ
ทั้งคู่ไปทานข้าวนอกบ้านกัน ค่ะ
อยู่ตอนที่ทานข้าวกันอยู่เนี่ยเป็นข้าวเย็นเนี่ยนะมีโทรศัพท์สายหนึ่งมาที่เครื่องของสามี
นางมะยุราก็ถามว่าใครโทรมาแต่สามีไม่ตอบ ก็พากันกลับบ้านนะ
แต่ว่าสิ่งที่ได้ยินเนี่ยเหมือนกับเป็นเสียงหญิงสาวที่เสียงปลายสายเป็นเสียงหญิงสาว
แต่ถามว่าใครโทรมาสามีก็ตอบไม่ได้ตอบข้อสงสัยไม่ได้
พอกลับมาถึงบ้านภรรยาก็ยังคาใจอยู่ยังถามอีกรู้สึกสงสัย
ซึ่งทางภรรยาเขาบอกว่าเขาก็สงสัยไปตามวิสัยของภรรยา ก็ต้องถามให้รู้เรื่อง
เผื่อมันมีปัญหามีอะไรยังไงจะได้ปรึกษาช่วยเหลือกันได้ ค่ะ
นางมายุลาบอกว่าพอกลับถึงบ้านสามีก็ชี้แจงไม่ได้อีกก็ไม่หายสงสัย
จนลุกลามมีปากเสียงกันเกิดขึ้น ถึงขั้นนางมยุราไล่ให้สามีเก็บข้าวของออกจากบ้านไปเลย
แล้วอยู่ดีครับตีสี่ครึ่งวันนี้ดรรัฐศาสตร์ขึ้นไปบนชั้นสองของบ้าน
ที่เป็นห้องเก็บเสื้อผ้าเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าจริง
จนเกิดการถกเถียงยื้อแย่งข้าวของกันเกิดขึ้นต่างฝ่ายต่างใช้อารมณ์
ซึ่งนางมะยุราภรรยาบอกว่าไม่ทันระวังตอนที่กำลังยื้อแย่งเข้าของกันอยู่เนี่ย
มันมีปืนกล็อกกระบอกหนึ่งอยู่ด้วย ซึ่งเป็นปืนส่วนตัวของสามี
แล้วเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็คือปืนมันลั่นหนึ่งนัด เข้าที่สามี
จนบาดเจ็บสาหัสล้มฟุบลงไปตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกก็เลยไปแจ้งกับกู้ภัยนะครับ
แล้วกู้ภัยก็มาช่วยเหลือนะฮะนี่ตอนนี้อาการยังสาหัสนะครับท่านผู้ชมครับ
ดรรัฐศาสตร์นี่เป็นผู้บริหารของโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอสมเด็จนะครับ
ส่วนนางมะยุราภรรยาเป็นนักธุรกิจขายน้ำปลาร้าในหลายจังหวัดทางภาคอีสาน
มีลูกอยู่ด้วยกันสองคนนะครับคนโตเป็นผู้ชายคนเล็กเป็นผู้หญิงนะฮะ
ส่วนรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอสอบสวนขยายผลกันอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าผู้บาดเจ็บเองเขาก็สาหัสก็ยังให้การอะไรไม่ได้ นะคะ